ก็ไม่คิดว่าจะมีคนคิดแบบนี้นะคะ
จะหนีหนี้ด้วยวิธีปล่อยข่าวบอกว่าตัวเองตายแล้ว

มีการโพสต์ลงโซเชียลด้วย
มีการจัดงานศพแบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ไปดูกันหน่อยค่ะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ
มีการโพสต์ข้อความบอกว่าจากไปอย่างสงบ
คิดเลยว่าน้องตัวเองจะทำแบบนี้ถึงกับเข่าอ่อน
เหตุการณ์ไม่คาดคิดไปสบายแล้วนะน้อง
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ทั้งแม่และลูก
คือเหตุการณ์นี้นะคะพอโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เพื่อนนะคะของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
แห่มาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าปีจัดฉากแกล้งตายค่ะ
ลงทุนทำรูปหน้าโรงศพ
และให้พี่สาวเป็นคนโพสต์อย่างที่บอกนี่แหละค่ะ
พอลงโซเชียลแบบนี้เพื่อนหรือคนรู้จักก็ตกใจ

โทรมาอาลัยแสดงความอะไรกันเป็นจำนวนมาก
แต่สุดท้ายเรื่องนี้แดงออกมา
มีคนไปเช็คข้อมูลปรากฏเอ้ายังอยู่

ก็คือการสร้างเรื่องเพื่อที่จะหนีหนี้ค่ะ
ที่หมู่สิบอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พบกับคุณแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นเพื่อนสนิทของนางสาวใบเฟิร์น
อายุสิบเก้าปีคนที่สร้างเรื่องว่าตัวเองตายนี่แหละค่ะ

เฟิร์นบอกจะกลับบ้านที่หนองบัวลำพูไปหาแม่

มีรูปมีหน้ารูปหน้าศพมีชื่อใบเฟิร์นกับลูกด้วย

แต่ว่าไม่ระบุวันชาตะคือวันเกิดมีแต่วันเสียชีวิตคือยี่สิบสามพฤศจิกายน
เพื่อนก็เลยโทรไปหาแม่ใบเฟิร์นที่หนองบัวลำพู
ทีนี้โทรไปหาพี่สาวอีกพี่สาวซึ่งเป็นคนโพสต์ว่าใบเฟิร์นตาย

บอกว่าจะเอาศพไปทำพิธีที่ชัยภูมิบ้านพ่อ
เอาไปฟังเสียงในโทรศัพท์ที่เขาคุยกันหน่อยค่ะ ซื้อมึงสลาดตายแล้วอีมึงบ่แน่จริงมึงบ่ต้องโทรมาแล้วมึง มึงแน่จริงมึงโทรมาเลย อีปอบลงเอ้ย มึงต้องการอย่างที่คนที่ตายแล้ว
โทรไปหาพี่สาวพี่สาวสวนกลับมาแบบนี้ก็เลยโทรไปหาพ่อ

เพื่อนคราวนี้เลยช่วยกันเช็คเลยค่ะ
ว่าอ้าวใบเฟิร์นเนี่ย
ไปอยู่กับพี่สาวแถวจังหวัดปฐุมธานียังไม่ตาย

เพราะใบเฟิร์นติดหนี้คนไปทั่วเลย

แล้วก็มีนิสัยอยากจะเป็นเหมือนกับ
เป็นคนมีเงินอะนะคะ
ก็กู้หนี้ไปทั่วเลยค่ะครับ เขาจะแต่งตัวดีแล้วก็ใส่
ทองเยอะอะค่ะ เรียกกันว่าสูงซอ ใช่ค่ะ ใส่ทองเยอะเลยเหรอ ทองจริงทองทองของจริงเลยเหรอ ไม่ค่ะ ก็ทองซื้อทองปลอมเนี่ยแหละแต่ว่าที่เรารู้คือเราจับโป๊ะได้หลายอย่างว่าไม่ได้เสียชีวิตจริง ที่นี่จับโป๊ะได้ยังไงเพราะอะไรมา ๆก็คือว่า
เราสงสัยก็คือเขาบอกว่าเราเขากลับบ้านที่หนองบัวลำพูค่ะ แต่ว่า
แบบนี้ก็มีด้วยเนาะ

ในห้องเช่าของใบเฟิร์นนะก็อันนี้คือเขาเช่าห้องอยู่
ไปคุยกับเจ้าของห้องเช่าก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ใบเฟิร์นเนี่ยค้างค่าเช่าอยู่ก็เลยต้องเชิญออก
วันที่ย้ายออกเนี่ยยังโกหกเจ้าของเลยว่าบอก
เดี๋ยวพี่ชายจะโอนเงินให้แล้วก็ไม่มีค่ะหายไปเลย
รู้ตัวอีกทีมีคนแจ้งว่าตายแล้วแต่เจ้าของห้องบอกเขาไม่เชื่อ ครับ
ส่วนเจ้าหนี้ชื่อว่าในโอ๊ตค่ะนะคะเป็นเจ้าหนี้อีกรายหนึ่ง
ว่าพยายามขนาดนี้ถึงขนาดแช่งให้ตัวเองตายหนีหนี้
อยากจะบอกว่าให้กลับมาคุยกันอย่าหนี
ไม่งั้นเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดี

ก็เป็นวิธีที่เรียกว่า